ล่าสุดเนี่ยมาเยือนบันเทิงไทยรัฐ
สวยมากนะคะยิ่งได้เจอสาวพลอยจนเป็นที่เพิ่งมาเยือนไทยรัฐทีวีของเรา
ชมไม่ได้นะคะทั้งสวยทั้งเด็กแถมหุ่นเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม
พูดตรงผอมเพลียวนะคะเหมือนตอนที่ยังไม่มีลูกไม่มีผิดค่ะ
ส่วนเรื่องที่ไม่เหมือนเดิมก็คือความเซ็กซี่
โอ้โหนึกว่าสาวรุ่นเนี่ยดูตามภาพเลย
โดยเฉพาะชุดว่ายน้ำนะคะถ้าสาวพลอยจัดบีกินี่เมื่อไหร่
โอ้โหยอดไลค์มารัวภาพนี้คุณผู้ชม
แต่บอกเลยนะคะว่าคนที่ไม่ไลค์มีอยู่คนเดียวคือคุณสามี
เพราะว่าล่าสุดค่ะสั่งห้ามเลยเบรกอีก
ยดห้ามถ่ายชุดว่ายน้ำออกสื่อเพราะว่าสามีไม่ปลื้มจ้า
เซ็กซี่บ้างเบาเบาก็สตาร์ฟไว้
สตาร์ฟไว้เหมือนแบบเนาะวัยยี่สิบต้น
วันนั้นใส่ชุดว่ายน้ำของคุณพีคไง ของซีสเคยใส่ครั้งหนึ่ง
แล้วสามีก็แบบชุดอะไรทำไมแบบโป๊จังเลยอะไรอย่างนี้
คือมันก็มีความแบบเป็นบิกินี่อะเนาะ
แล้วก็เราก็เออแบบถ่ายรูปให้หน่อย

แล้วก็เลยรีวิวแบบกับลูกเล็กก็พอ

เพราะว่าชุดนี้คือไม่ผ่านสาม

ลงลงรูปอะไรลบเลยนะลบเลย
แฟนเขาเป็นชาวต่างชาตินะคะ

เพราะว่าตอนนี้สาวพลอยกลายเป็นแม่ค้าท่านหนึ่งค่ะ
เปิดเพจขายของขายดิบขายดีค่ะ
จนชาวเน็ตแซวกันยกใหญ่นะคะว่าอุ้ยคุณพลอย
ระดับเศรษฐีนีมีสวนลำไยใหญ่โตขนาดนั้น
ยังมานั่งไลฟ์สดกันเกือบทุกวันค่ะ
จนทำให้หลายคนมีแรงฮึดค่ะเป็นแรงบันดาลใจ
ขยันเท่าสาวพลอยกันบ้างนะคะ
ซึ่งคุณพลอยก็บอกนะคะว่าลูกสี่คนก็ต้องขยันค่ะ
ซึ่งเรื่องหาเงินเนี่ยก็ปลูกฝังไปถึงลูกตั้งแต่เด็กนี่แหละค่ะ
ช่วยกันทำมาหากินจะได้รู้คุณค่าของเงินค่ะ
เราก็ขยันนะเนอะคือเห็นอะไรเป็นโอกาส
หรือว่าช่องทางตรงไหนที่ทำได้ก็มองเป็นโอกาสแหละ
ก็ทำสู้ค่ะก็ต้องสู้ลูกสี่อะเนอะ

เหมือนลูกเขาก็เห็นเราแหละว่าเราทำงานอะไรอย่างนี้เนอะ
เขาก็จะรู้ว่าต้องทำงานต้องขยัน
ให้เขารู้จักหาเงินเนอะใช้เงินก็ต้องหา
แล้วก็เมเนตเงินของตัวเองด้วย

เราทำงานตั้งแต่สิบหกอะไรอย่างเงี้ยสิบหกสิบเจ็ด
ก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็ปลูกฝังเขาได้แหละ
ถ้าเขาชอบทำงานเขาแอคทีฟเขาขยันก็ยิ่งดีเลย
ระหว่างที่เราดูสัมภาษณ์ไปนั้นเราก็
ชมตลอด สวย สวยจริงเลิศ คือชม พรั่งพรูจริงๆคุณ

วันที่เขามาให้สัมภาษณ์ดิฉันมาเห็นเขาตัวจริง
ผมข้างบนนะยันรองเท้าข้างล่างเลย

ช่วงนี้คุณพลอยส่งลำไยมาให้แล้วนะ

ขอบคุณล่วงหน้านะคะเอาสวยจริงก็ชมกันไปคุณผู้ชม